คุณผู้ชมพาไปดูอเจ้ากันหน่อยนะฮะ
คุณเบลล่าราดีเธอก็เดินทางมาใช้สิทธิ์การเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้ที่เขตสายไหม

คุณแจ๊กเกอรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิง
แล้วก็เป็นนักข่าวลงพื้นที่ไปเองเลยนะคะ

และสำหรับบรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งห้าสิบสองนะคะ

เบลล่าก็ ขอมาใช้สิทธิ์ก่อนนะคะในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทย
คนหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็น้องเบลล่าจะเข้าครูหาแล้วนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราดูบรรยากาศสดๆตอนนี้เลยนะคะ ค่ะ เนื่องจากตอนนี้นะคะก็ไม่มีคนเข้าคิวนะคะโอ้โหกองทัพสื่อมวลชนก็มารอเบลล่ากันมากมายเลยค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราดูภาพบรรยากาศกันสดๆเลยนะคะ
หลังจากที่เช็ครายชื่อจากบัตรประชาชนนะคะก็ยื่นบัตรให้เจ้าหน้าที่นะคะ
ที่คูหาตรวจเช็คอีกรอบนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เบลล่าก็จะเดินเข้าคูหาเนี่ยค่ะ
ง่ายมากเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เดินทางมาเลือกตั้งค่ะ
คือมาแป๊บเดียวเนี่ยแหละค่ะ เช็คเรียบร้อยเสร็จเดี๋ยวเราสักพักจะเข้าคูหาแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะเรามาแบบสวยหล่อสบายใจได้เลยค่ะ
สำหรับบางเขตนะคะก็จะมีปัญหาเรื่องการจราจรบ้างแต่ก็อยากให้ทุกคนมาใช้สิทธิ์นะคะ
ซึ่งที่เขตนะคะหน่วยเลือกตั้งที่ห้าสิบสองค่ะก่อนหน้านี้ค่ะก็มีดาราชื่อดังนะคะ
ก็น้องแยมมนธิรานางเอกยิ้มสวยนะคะดีเจเจมส์นะคะก็ได้เดินทางมาใช้สิทธิ์ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราดูภาพสดกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีกันตอนนี้เลยนะคะ
อากาศค่อนข้างร้อนนะคะตอนนี้สื่อมวลชนก็เยอะมากจริงหลายกล้องเลยค่ะมาเก็บภาพประทับใจ
ย้ำนะคะสำหรับใครที่ติดตามไทยรัฐทีวีอยู่ตอนนี้นะคะทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
ใครยังไม่ใช้สิทธิ์ออกมาใช้สิทธิ์กันได้เนี่ยค่ะเดี๋ยวดูภาพนี้นะคะ
ค่ะก็ย้ำกันอีกทีนะคะว่า
คุณผู้ชมที่ดูทางไทยรัฐทีวีตอนนี้ยังสามารถออกมาใช้สิทธิ์กันได้
ก่อนจะปิดหีบนะคะเวลาห้าโมงเย็นค่ะก็ออกกันมาได้เลยนะคะตอนนี้
บรรยากาศโดยรวมนะคะในช่วงบ่ายก็ คนค่อนข้างบางตาแล้วนะคะช่วงกลางวันเนี่ยเมื่อสายที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหรถติดมาก
ดูภาพนี้เลยค่ะ ถือเป็นภาพประทับใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ยิ้มหวานเชียวค่ะคุณผู้ชม
ย้ำกันอีกทีนะคะว่าห้ามเซลฟี่นะคะในคูหาค่ะเพราะว่าผิดกฎกกตนั่นเองนะคะ
รวมไปถึงห้ามใส่เสื้อยืดหรือเสื้ออะไรก็ตามแต่ที่มีหมายเลขมานะคะอืม ค่ะ
หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะได้มาฟังสัมภาษณ์นะคะของเบลล่ารานีค่ะ
แม่การะเกดคนสวยของเรานะคะ
เชิญชวนกันค่ะครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ
นี่ค่ะพูดคุยกับเบลล่ากันนะคะ
เบลล่า อ่านะคะ
ตอนนี้ช่างภาพก็กำลังเตรียมตัวอยู่นะคะ

ตอนนี้กล้องก็ค่อนข้างจะสั่นไหวนิดนึง
เพราะกำลังเตรียมจะสัมภาษณ์น้องเบลล่านะคะ
เดี๋ยวเราจะเชิญเบลล่ามาที่ยืนสัมภาษณ์กันนะคะ

เบลล่าสวัสดีค่ะสวัสดีแฟนไทยรัฐหน่อยเนาะ

เดี๋ยวเรามาฟังสัมภาษณ์พร้อมกันเลยเบลล่าอะ ค่ะเอาเป็น อะค่ะเบลล่า

ใช่ค่ะรถติดอยู่ข้างหน้าก็เลยลงเดิน

โทษค่ะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเลือกตั้งล่วงหน้า

เดี๋ยวถ้านัดกันไว้เดี๋ยวจะมาไม่ทันก็เดี๋ยวเที่ยงแล้วกัน

ใครไปเรียกแม่

เปล่าค่ะคือขับรถออกมาทำงานนี่แหละ

เบลล่าค่ะเป็นไงคะวันนี้มาใช้สิทธิ์กัน
ค่ะก็ตั้งใจเลยค่ะตั้งใจมาใช้สิทธิ์ค่ะ
ก็ทุกครั้งตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็มาเลือกทุกครั้งค่ะ

บรรยากาศปีนี้คึกคักไหมคะคนให้ความสนใจการเลือกตั้งเยอะไหมคะ
คือคักมากเลยค่ะก็ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วที่เป็นเลือกตั้งล่วงหน้าค่ะ
ก็แถวบ้านนี่ก็รถติดเลยเพราะว่าทุกคนก็คือตั้งใจออกมาเลือกตั้งค่ะ
ก็วันนี้ก็คึกคักเหมือนเดิม ก็คือเห็นแล้วถึงจะลงเดินมาเลย
ติดเหมือนกันค่ะลงเดินค่ะ

ก็ติดใช่ค่ะแต่ว่าคือก็ไม่รับงานค่ะในช่วงเช้าอยู่แล้ว
ค่ะเพราะว่าคือตั้งใจว่าอยากจะมาเลือกตั้งจริง
ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะสี่นาทีค่ะ
ก็คือตั้งใจดูตั้งใจศึกษาแล้วค่ะ
เพราะว่าถามว่าติดตามการเมืองอยู่แล้วไหม

แล้วก็ตั้งใจดูว่าคือนโยบายของใครที่จะเหมือนตรงใจเรา
หรือว่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศที่สุดค่ะ

ความจริงแล้วคือเบลก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งอะเนาะที่
นี่แหละเราก็ใช้สิทธิ์ของเราเพื่อที่เราก็หวังว่า
เราจะได้คนที่จะสามารถบริหารประเทศได้ดีที่สุดอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็อยากให้ประชาชนคนไทยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในทุกด้าน
อย่างครั้งนี้พี่เบลมีหลักเกณฑ์การเลือกสสยังไงบ้างคะพี่เบล ของเบล
หลักคือเบลดูที่นโยบายค่ะ
ดูนโยบายว่าคือตรงใจเราแค่ไหน
หรือว่าคือจะสามารถแบบเหมือนช่วยเหลือคนไทยได้มากแค่ไหน

ยังไงก็ขอให้ช่วยเหลือดูแลประชาชนละกัน
ค่ะ มองถึงเรื่องวงการบันเทิงด้วยไหมคะ

คือเรื่องของความสำคัญหรืออะไรอย่างนี้

แต่ว่าคือถ้าช่วยส่งเสริมในเรื่องของเรื่องของวงการบันเทิงอะไรอย่างนี้ก็ดีค่ะ
อย่างคนรุ่นใหม่ตอนนี้คือค่อนข้างแบบมีแรงกระตุ้นในการออกมา
เหมือนเห็นแรงของคนรุ่นใหม่ตัวเราเองที่เป็นคนรุ่นใหม่เหมือนกันรู้สึกไงบ้าง

ดีใจค่ะคือเรื่องของการเมืองเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเราอยู่แล้วอะค่ะ
คือเป็นเรื่องที่ความจริงแล้วคือเป็นเรื่องของแบบปากท้องหรือเศรษฐกิจ
หรือชีวิตความเป็นอยู่ของเราเลยค่ะ
ดีใจที่คนรุ่นใหม่คือให้ความสำคัญ

ค่ะก็ยังสามารถเลือกตั้งได้ถึงห้าโมงเย็นนะคะอย่า